นายธำรงศักดิ์อักษรคงอายุ สิบแปด ปีนะครับซึ่งมีสิทธิ์เลือกตั้งสสในปีนี้เป็นครั้งแรก
ก็เดินทางมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งปรากฏว่านายธำรงศักดิ์เนี่ยหลังจากการเสร็จแล้วเนี่ย
ฉีกบัตรเลือกตั้งที่มุมขวาล่างสิครับ แล้วก็เดินไปที่กล่องหย่อนบัตรเลือกตั้ง
แล้วนายธำรงเนี่ยนะฮะธำรงศักดิ์นะฮะก็หย่อนบัตรเลือกตั้งส่วนที่ฉีกเนี่ยใส่ในหีบแล้วก็เอาที่เหลือเนี่ยไว้ที่ตัวเอง
คือยังไงคะ เหมือนเป็นคูปองชิงโชคอะไรประมาณนั้น
คือฉีกส่วนเล็กที่มุมขวาล่างแล้วก็เอาส่วนฉีกอันเล็กนั้นหย่อนลงไปในกล่อง
และที่เหลือเนี่ยเก็บเอาไว้เป็นต้นคั่วแบบนี้

ถูกต้องนะครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเขาเห็นเขาก็เลยต้องเข้าไปเชิญตัวออกมาสอบสวนครับ
ก็ทราบว่านายธรรมรงศักดิ์นั้นเป็นผู้ป่วยจิตเวทคุณผู้ชม
แล้วก็มีบัตรประจำตัวผู้ป่วยด้วยคือสติไม่สมประกอบนะครับทุกคนก็เข้าใจแหละนะฮะ
อีกหนึ่งรายก็เกิดขึ้นเวลาไล่เรียกกัน
หน่วยเลือกตั้งที่สองโรงเรียนวัดมังคลามรามตำบลพิปูนอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
มันผิดแล้วอะก็เลยฉีกทิ้งเลยนะฮะทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าก็ไม่ได้แหละ ก็ขอใหม่ไม่ได้ก็ต้องดำเนินคดีต่อไปแหละนะฮะ
ตั้งใจจะกาอันนั้นแต่เอาฉันกาผิดฉันขอฉีกทิ้งไปขอใบใหม่ได้ไหม